ท่านผู้ชมครับมีหญิงสาวคนหนึ่งเธอบอกเธอถูกรุมทำร้าย
เพียงเพราะว่าไปบอกให้อีกฝั่งหนึ่งช่วยขยับรถให้หน่อยค่ะอ่า
แล้วคดีเนี่ยมันผ่านมาเป็นปีแล้วยังไม่คืบหน้านะครับ
ก็เลยเอาภาพจากกล้องวงจรปิดในวันเกิดเหตุมาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนหน่อยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ชนบุรีนะฮะจะเห็นรถเบนส์คันสีขาวจอดอยู่ตรงถนนนี่นะฮะ
กล้องวงจรปิดหน้าร้านแห่งหนึ่งนะครับ
เริ่มแรกก็ทางฝั่งของผู้เสียหายที่เป็นคนเจ็บคือคุณมาย
เธอไปบอกให้ผู้หญิงคนนึงซึ่งขับรถเบนส์มาเนี่ย
ให้ช่วยขยับรถให้หน่อยมันขวางหน้าร้าน
นี่อยู่ในพื้นที่บังละมุงนะครับที่ชนบุรี
ซึ่งฝั่งนั้นเข้ามากันสี่คนนะครับ
ไม่พอใจนะฮะก็เข้ามาเนี่ยครับ
แล้วก็มาทำร้ายร่างกายเธอจนเธอบาดเจ็บ
แล้วก็มีคนพยายามช่วยคุณมายก็โดนไปด้วยโอ้โหถูกฉุดถูกดึงถูกแบบนี้
เธอบอกไปบอกให้ช่วยขยับรถหน่อย มันบังหน้าร้าน ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเกือบห้าทุ่มนะครับยี่สิบสามมกราคม
แต่ปีหกห้านะ ไม่ใช่ปีนี้ นี่นี่หกหกแล้ว
นี่ยี่สิบเจ็ดมกราคมหกหกแล้วนี่นะฮะห้าทุ่ม ยี่สิบสามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ผ่านมาหนึ่งปีคดีไม่คืบหน้า เลยเอากล้องวงจรปิดที่ร้านมาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนนะครับ
เราไปคุยกับคุณมายนะฮะคุณมายบอกว่ารอยแผลที่ใบหน้านี่ยังมีนะฮะ
รอยเล็บรอยขวนต่างวันนั้นนะฮะ ที่ถ่ายภาพเก็บไว้เป็นหลักฐาน
แล้วเธอบอกเธอถูกคู่กรณีเนี่ยใช้รองเท้าส้นสูงเหยียบเข้าที่ใบหน้าด้วยนะ
นอกจากรอยถูกเล็บขวน ตอนที่ล้มลงไป โอ้โหหนักเหมือนกันนะเนี่ย ค่ะ
ลูกสาวที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับบอกแม่เนี่ยถูกทำร้ายเธอก็ตกใจมากตอนนั้น
เธอเองก็กลัวกลุ่มคนก่อเหตุจะย้อนมาทำร้ายแม่อีกนะฮะ
เพราะหลังจากเกิดเหตุเนี่ยยังจับคนร้ายมาดำเนินคดีไม่ได้
ยังเอาเรื่องไม่ได้เลยตอนนั้นต้องให้แม่เนี่ยมาอยู่ด้วยเกือบเดือน
ไม่กล้าให้อยู่คนเดียวที่ร้านหลังเกิดเหตุยังมีผู้ชายสองคน
อ้างเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบมาที่ร้านของแม่
แล้วมาแจ้งว่าฝั่งคู่กรณีเนี่ยเขาบอกว่ายังไงรู้ไหม
เขาบอกของของเขาหาย ตอนที่ชุลมุนวุ่นวายกัน
ตำรวจเลยต้องมาตรวจสอบร้านของคุณมาย เอาคุณมายเลยบอก
ตกลงแล้วเรานี่เป็นฝ่ายผิดเหรอเนี่ย นี่ฮะมีกล้องวงจรปิดเห็นไหม อืม
ตำรวจอันนี้ไม่รู้ตำรวจจริงหรือเปล่านะแต่เป็นผู้ชายสองคนมาบอกว่า
เขาคือตำรวจนอกเครื่องแบบค่ะฝั่งของผู้หญิงสี่คนเนี่ย
ที่เขามากับรถเบนท์เนี่ยเขาบอกช่วงมาลุมมาตุ้มกันเนี่ย
ของเขาหายเลยต้องมาตรวจสอบหน่อย ขณะเดียวกันนะครับ
เหตุการณ์นี้คุณมายบอกได้ไปแจ้งความเอาไว้ที่สพเมืองพัทยานะครับ
แต่จนถึงขณะนี้เหตุการณ์ล่วงเลยมาปีนึงแล้ว
มันไม่คืบหน้าเลย คุณมายบอกว่าหลังจากเกิดเหตุ
ก็ทำตามคำแนะนำของตำรวจทุกอย่างไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
เพื่อเป็นหลักฐานไปติดตามคดีต่างแต่คดีไม่เคยคืบหน้า
ให้ทนายมาช่วยทำคดีทนายก็โทรติดต่อไปยังคู่กรณีสองสามรอบ
คู่กรณียังไงก็ไม่ยอมมาเจรจากลายเกลี่ย เมื่อสามสิบมิถุนายนปีหกห้า
ตำรวจเนี่ยให้ทั้งสองฝั่งมาเจรจากลายเกลี่ย

เธอยืนยันว่าเธอเนี่ยพูดด้วยดีนะฮะในวันเกิดเหตุ

ไปบอกว่าพี่ช่วยจอด
ถอยหลังหรือว่าเดินหน้าไปอีกหน่อยได้ไหม

บอกดีเลยไม่ใช่ไปหาเรื่องอะไรเลย เหมือนเขาจะเมาด้วยแล้วเขาก็พูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่แล้วคน
ผู้หญิงในรถเขาก็พูดพูดตะโกนออกมา

ขอโทษนะพูดจาแบบไม่ไม่ค่อยน่ารักอะค่ะ

แล้วผู้หญิงที่ยืนอยู่ใส่เสื้อสีส้ม
เขาผลักผู้หญิงอีกคนนึงเข้ามา
ความที่หนูไม่ได้ตั้งตัวหรืออะไรอย่างนี้

แค่อยากจะคุยเฉยๆว่าเออถ้าเกิดจอดอยากจอดขวางทาง
เขาก็เลยผลักเข้ามาแล้วก็มีปัญหากันตรงนั้นเลย

ก็ ฟกช้ำอะค่ะตามตัว
หน้ามีรอยรองเท้าส้นสูงเหยียบหน้า
แล้วก็รอยเล็บขวนผมดึงผมหลุดหลายกระจุกอยู่

เพราะคู่กรณีไม่ยอมมาพูดคุยเจรจากลายเกลี่ย

เธอก็เลยมาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชน

ก็ฝากพี่ตำรวจสพเมืองพัทยาด้วยกันแล้วกันนะฮะ